เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์สัปดาห์นี้มาเรียนดูเรื่องราวของเมนูก๋วยเตี๋ยวฉู่ฉี่ปลากระพงรสชาติไทยดีกรีระดับแชมป์
ต่อด้วยพาสต้าคาโบนาร่ารสชาติระดับโรงแรม ห้า ดาว จากร้านครัวเปิดแอดพาสต้า
เจ้าของตำนานร้านพาสต้ารถเข็นเจ้าดัง และก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัดดงมูเหล็ก ต้นตำรับแท้ที่เสิร์ฟความอร่อยมานานกว่า หกสิบสอง ปี